จากเรื่องของยาเสพติดมาถึงเรื่องของการลักทรัพย์กันบ้างค่ะ
มีวัยรุ่นเขาไปนอนหลับอยู่ใต้ต่อหม้อ
ด่วนบูรพาวิถีที่บางประกงฉะเชิงเศร้า
ชาวบ้านเขาไปเห็นแล้วก็สิ่งที่มันดูแปลก
นอกจากนอนหลับอยู่นะมีจักรยานยนต์พิงอยู่ด้วย
แล้วก็มีสายพวกสายทองแดงต่างมีถุงกระสอบ

พบว่ารถจักรยานยนต์คันนี้มีคนแจ้งหายเอาไว้แล้วด้วย
เรื่องนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าเอ๊ะ
มันจะเป็นเรื่องของการลักทรัพย์หรือเปล่านะคะ
ไปตรวจสอบกัน จากลักทรัพย์แล้วชาวบ้านเขากลัวอะไร
ไหมคุณเห็นสายไฟเห็นสายพ่วงอะไรแบบนี้เออกลัวเป็นเรื่องระเบิดนะครับ
ใช่ค่ะชาวบ้านในอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเซา
เจอวัยรุ่นมานั่งหลับอยู่ใต้ต่อหม้อทางด่วนบุรพาวิถี
ถนนบางนาตราดขาเข้ากรุงเทพมหานครที่ตำบลบางสมัครนะคะ
มีรถจักรยานยนต์จอดพิงอยู่ข้างแบรีเออร์เกาะกลางถนน
ทีนี้ตำรวจเขาก็เลยเข้าไปตรวจสอบที่บริเวณนั้นค่ะ
พบว่ารถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะคะ
แล้วก็จอดพิงแบรีเออร์อยู่มีเสื้อคลุมอยู่ที่ท้ายรถด้วย
เมื่อตรวจสอบบริเวณใต้ต่อหม้อสะพานก็เจอเป็นเยาวชนชาย
ในภาพนี้แหละค่ะอายุ สิบแปด ปีนั่งหลับอยู่
ทีนี้ตรงนั้นมองไปก็มีสายไฟที่ถูกปอก
เห็นลวดทองแดงข้างในกองอยู่เต็มไปหมดเลยนะคะ
ตำรวจเขาไม่ปลุกนะตอนนั้นคือปล่อยให้หลับต่อไปก่อน
แล้วก็ตรวจสอบกระสอบปุ๋ยที่วางอยู่ข้าง
มีอะไรบ้างล่ะทั้งขนมจากเอ่ยสายไฟเอ่ยอุปกรณ์เครื่องมือช่าง
แล้วก็ยังมีโทรศัพท์มือถืออีกสามเครื่อง

เมื่อตรวจสอบอุปกรณ์ต่างครบแล้ว
ถึงมาปลุกวัยรุ่นคนนี้ให้ตื่นขึ้นมา
พอตื่นขึ้นมาก็งงแล้วค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น

ตำรวจก็เลยนำตัวไปสอบสวนต่อค่ะ

บอกว่ายืมรถจักรยานยนต์เพื่อนรุ่นพี่มาจากสมุทรประการ
แล้วก็ขี่ไปเที่ยวบางแสนที่ชนบุรีค่ะ
พอขากลับเจอกระสอบสายไฟตกอยู่

ก็เลยเก็บไปนั่งปอกเอาทองแดง
แล้วตอนนั้นฝนกำลังตกพอดี
เลยไม่รู้จะทำยังไงไงต้องการหลบฝน

พอเอารถจอดฝนตกด้วยก็เลยเผลอหลับไป
จากการตรวจสอบนะคะพบว่ารถจักรยานยนต์
เจ้าของชื่อนายสารวุฒิเจ๊กจันทึก
ก็ได้แจ้งความหายเอาไว้ที่สถานีตำรวจนครบาลคลองตันค่ะ
ดังนั้นตำรวจจึงได้แจ้งข้อหารักทรัพย์
หรือรับของโจรจากวัยรุ่นคนนี้
แล้วก็นำตัวดำเนินคดีต่อไปค่ะ